ต้องบอกว่ากำลังใจที่คนไทยทั้งประเทศร่วมส่งลุ้น

เพราะว่าแม้แต่บุคคลสำคัญในฝ่ายการเมืองเอง
เขาก็ส่งกำลังใจไปยังครอบครัวน้อง
รวมทั้งผู้ที่ยังคงต้องปฏิบัติงาน
และทีมค้นหาที่ร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติการอย่างแข็งขัน เพื่อช่วยเร่งหาให้เจอ
ที่สุด ซึ่งวันนี้ก็ย่างเข้าสู่วันที่ หก แล้ว
ไม่เว้นแม้แต่ฝ่ายการเมืองที่ได้ส่งกำลังใจมาให้ทั้งสิบสามคน
โดยนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรี
และประธานที่ปรึกษาพักประชาธิปัตย์
ก็ได้ออกมาฝากความห่วงใยถึงครอบครัวทั้ง สิบสาม คน
ว่าตั้งแต่เกิดเรื่องก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ตามสื่อต่างตลอด
ทั้งการรับฟังข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านต่าง
ซึ่งได้เห็นความพยายามของหลายฝ่ายหลายหน่วยงาน
ที่ใช้ความรู้มาร่วมแก้ปัญหา
และก็เชื่อว่าทั้งสิบสามคนยังปลอดภัยดี
ก็ให้กำลังใจกับทุกฝ่ายนะครับ
เพราะว่า ทุกฝ่ายได้ระดมความ ความรู้ความสามารถ
แล้วก็ให้ความคิดความเห็นแนะนำช่วยเหลือ
และเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ พระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใย
ส่วนหัวหน้าพักประชาธิปัตย์นายอภิษฎเวชชาชีวะ
ก็ร่วมส่งกำลังใจกับทุกฝ่ายที่พยายามทำทุกวิถีทาง
พร้อมบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ได้เห็นคนในสังคมรวมใจเป็นหนึ่งเดียว
ส่งพลังไปช่วยจนทำให้รู้สึกมีความหวัง
พร้อมกับขอร้องกลุ่มคนที่หวังเข้ามาฉกฉวยสถานการณ์
ทั้งร่างทรงและมิจฉาชีพให้หยุดพฤติกรรมไม่ดีเหล่านี้
ให้ทุกฝ่ายได้ทำงานให้ถึงเป้าหมายโดยเร็วที่สุด
ซึ่งจะเป็นวิธีที่จะช่วยให้งานนี้สำเร็จ
นอกจากนี้ก็ยังมีนักการเมืองอีกหลายคนหลายพัก
ที่ได้โพสต์ข้อความส่งกำลังใจ

ให้ทั้งสิบสามคนออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้โดยปลอดภัย
และให้กำลังใจทีมกู้ภัยทุกคน
เช่นเดียวกับนายภูมิธรรมเวชยชัย
เลขาธิการพักเพื่อไทยที่โพสต์ข้อความในทวิตเตอร์ว่า
เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
พร้อมรีทวิตติดตามข่าวการให้ความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่เป็นระยะ
ส่วนนายสามารถแก้วมีชัยอดีตสสพักเพื่อไทย
ซึ่งเป็นสอสอในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
เทือกเขานางนอนมีตำนานเรื่องเล่าขาน
มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพนับถือมากมาย
มีเจ้าป่าเจ้าเขาที่เป็นที่พิทักษ์รักษาพื้นที่
ตามความเชื่อของผู้เท่าผู้แก่
จงดนบันดาลให้การค้นหาน้องลุล่วงด้วยดี
สามารถช่วยน้องทุกคนได้กลับสู่อ้อมอกของพ่อแม่
และญาติพี่น้องอย่างปลอดภัย
และด้วยความห่วงใยน้องทั้ง สิบสาม คน

ตั้งแต่ก่อนเที่ยงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
และยังออกมาไม่ได้ทุกหน่วยงานทั้งราชการและเอกชน
ระดมความช่วยเหลือค้นหากันอย่างเต็มที่
เข้าใจถึงหัวอกของพ่อแม่ญาติพี่น้อง
ที่เฝ้ารอติดตามฟังข่าวอย่างใกล้ชิดด้วยความเป็นห่วง
และยังมั่นใจว่าทุกคนยังปลอดภัย
เพราะทุกคนเป็นนักกีฬาฟุตบอล
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มีระเบียบวินัย
ทำงานกันอย่างเป็นทีม น้องๆย่อมฝ่าฟันปัญหา
และอุปสรรคที่เผชิญอยู่ได้อย่างดี
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน